มีการลุยตรวจค้นคอนโดหรูที่ เห็นบอกว่าเป็นห้องพักของ
ตำรวจเข้าไปตรวจแล้วก็ตรวจกล้องวงจรปิดด้วยนะคะเขาบอกว่าในห้องพักเนี่ยว่างเปล่า
มีร่องรอยการขนย้ายสิ่งของ ซึ่งตำรวจบอกว่าได้ข้อมูลมาว่าเบนซ์เนี่ยว่าจ้างบริษัทเอกชนให้เข้ามาขนย้ายเอกสารสำคัญหรือว่าของทรัพย์สินต่างๆเนี่ยออกไปตั้งแต่สองกุมภาพันธ์แล้ว
นี่เป็นตำรวจจากสอทนะคะ
ตำรวจ ไซเบอร์ นะฮะที่มา ตรวจ สอบความคืบหน้าเรื่องนี้ใช้เวลาขนนานมาก นี่เลย ใช่ค่ะ
นี่ค่ะนี่คือภาพวงจรปิดที่ได้มาสองกุมภาพันธ์
ตีสองยี่สิบเก้านาทีใช่ไหมคะดูตามเวลากล้องวงจรปิด
ของอะไรเยอะแยะเลยเนี่ย เอกสารเป็นลังเลยนะคะเนี่ยค่ะ
ตรงนี้เขาบอกว่าเป็นคอนโดหรูที่อยู่ในย่านสุขุมวิทย์นะคะ
เป็นห้องพักของเบนส์ดีมอนนายชัยวัดขจรบุญถาวรอายุสามสิบเจ็ดปี
ถูกออกหมายจับแล้วนะคะตอนนี้เป็นพี่ชายคนโตในตระกูลสี่บอ
ซึ่งตอนนี้หลบหนีออกนอกประเทศไปแล้วคือไปฮ่องกง
เดินทางออกแต่ไม่มีข้อมูลในการเดินทางกลับนะคะ
ในการตรวจค้นเนี่ยอย่างที่บอกว่ามีเอกสารเหลืออยู่ในห้องแค่ไม่กี่อย่างเท่านั้น
ซึ่งตำรวจอายัดไว้หมดเพื่อตรวจสอบนะคะ
และกลางดึกที่ผ่านมาค่ะหลายหน่วยงานลุยค้นผับออนิกซ์
เพราะว่าได้รับเรื่องร้องเรียนมาว่าเป็นแหล่งมั่วสุมเสพยาเสพติดของนักเที่ยวทั้งคนไทยแล้วก็ต่างชาติ
จังหวะที่เข้าไปเนี่ยเจอยาเพียบเลยค่ะ
ตกอยู่ที่พื้นมีทั้งแบบผลึกใส่ในซองพลาสติกมีทั้งแบบเม็ด
ก็เดี๋ยวต้องตรวจสอบว่าเป็นสารเสพติดแบบไหน
เดี๋ยวจะต้องขยายผลและดำเนินคดีกับเจ้าของสถานบันเทิงด้วยนี่ค่ะ

พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่า
จากการรวบรวมพยาหลักฐานเนี่ยก็พบความเชื่อมโยงว่าสถานบริการแห่งนี้

แล้วก็ตรวจสอบความเชื่อมโยงแล้วก็เส้นทางการเงินนะคะ
ล่าสุดวันนี้ตำรวจคุมตัวกลุ่มผู้ต้องหาทั้งหมดมาสอบสวน
แล้วก็พิมพ์ลายนิ้วมือที่กองบัญชาการสืบสวนสอบสวนอาจยกรรมทางเทคโนโลยี
ทั้งหมดเกี่ยวข้องในคดีร่วมกันจัดให้มีการเล่นพนันออนไลน์
พลตำรวจโทวรวัตรวัดนครบัญชาผู้บัญชาการสอทบอกว่า
ติดตามผู้ต้องหาตามหมายจับที่หลบหนีตรวจค้นสถานที่สำคัญเพื่อหาพยานหลักฐานและความเชื่อมโยง
ตอนนี้จับผู้ต้องหาได้นี่สามสิบสองคนแล้วแต่ละคนทำหน้าที่ต่างกันไปนะคะ
เป็นแอดมินบ้างดูการเงินบ้างเปิดบัญชีม้าบ้าง
ส่วนผู้ต้องหาคนสำคัญเบ้นดีมอนพี่ชายคนโตค่ะกลุ่มสีบอเนี่ย
ฮ่องกงตั้งแต่สิบหกมกราคมแล้วยังไม่กลับมาเลยนะคะ
ส่วนคนอื่นตอนนี้เนี่ยอยู่เมืองไทยหมดทุกคน
นอกจากนายเบ้นแล้วเนี่ยนะพี่น้องอีกสามคนไม่มีใครถูกออกหมายจับ
เพราะว่ายังไม่เจอข้อมูลเชื่อมโยงนะคะ
ลองฟังเสียงของผู้บัญชาการสอทกันหน่อยนะคะ ร่วมกันจัดจัดให้มีการเล่นการพนันและก็ฟอกเงิน นะครับ ค่ะ พฤติการทางการสืบสวนเราพบเขาเกี่ยวข้องยังไงถึงขั้นชัดเจนพอที่ศาลให้หมายจับมาคะพอจะบอกได้บ้างไหม ก็เราสามารถมีพยานหลักฐานจนสามารถ
ขออนุมัติศาลออกหมายจับได้ต้องชัดเจนนะทางศาลถึงออก หมายถึงว่าหลักฐานสำคัญนี่เป็นการเงินหรือว่ายังไงคะ ส่วนไหนก็มีทั้งสองส่วนนะครับ มีทั้งสองส่วนก็ทั้งสองส่วนนะครับทั้งเรื่องการเงินและเรื่องความเชื่อมโยงกดดันไปเรื่อยๆนะครับเขาจะประสานหรือไม่ประสานก็
ก็จะอะไรบุคคลไหนที่เกี่ยวข้องแล้วเราตรวจค้นเนี่ยเราก็ขยายไปเรื่อย
อย่างที่บอกว่าเบ้นไปฮ่องกงแต่ไม่ได้ไปคนเดียว
น้องอีกสองคนไปด้วยค่ะไม่ได้อยู่เมืองไทยขออภัย
คือบอสกับบิ๊กเนี่ยไปฮ่องกงพร้อมกับเบนตั้งแต่ สิบหก มกราคมนะคะ
ส่วนไบร์ทที่มียศเป็นตำรวจนะคะเป็นรองสวท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเนี่ย
กลับเข้าประเทศแล้วแล้วก็ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกลุ่ม
แต่ว่าถูกจับในฐานความผิดทางวินัยเรื่องการลาราชการนะคะ
ก็คือเหมือนกับลานานเกินแล้วก็ไม่ได้มีการขออนุญาตตามปกติที่ควรจะเป็น
ก็ถูกขังเจ็ดวันที่สพสุวรรณภูมิย้ำว่าโทษที่เขาถูกขังเนี่ย
ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับคดีมาเก้าแปดแปดแปด
แต่ตอนนี้เบ้นคนโตที่ถูกออกหมายจับยังไม่กลับเข้าประเทศ
แล้วก็น้องอีกสองคนก็เดินทางออกไปพร้อมกันแต่ยังไม่โดนหมายจับนะคะ